นี้ก็ยังจับไม่ได้เหมือนกันนะคะที่พัทธลุงค่ะ
ผู้ชายคนนึงเหมือนหลอนยาเสพติดนะคะ

แล้วไปไล่ยิงคนในบ้านเขา

ลูกสะพ้ายก็เจ็บเล็กน้อย

คนพ่อนี่เสียชีวิตระหว่างทางนะคะ

แล้วคนก่อเหตุประวัติไม่ธรรมดาเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลเกาะเต่า

จะเห็นว่าที่ฝาบ้านนี่รอยกระสุน
กระสุนปืนนี่หลายที่เลยค่ะ

อายุยี่สิบห้าปีลูกสะพ้ายนะคะ
นายมนตรีเนี่ยถูกกระสุนเจาะเข้าลำตัว

เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ส่วนนายอนุรักษ์คนนี้ถูกมีดปลายแหลมแทงเข้าที่มือซ้าย

คนก่อเหตุชื่อวีรศักดิ์ออดค่ะ
หรือว่าในทอกอายุสี่สิบสี่ปีเป็นเพื่อนบ้าน

ตำรวจสพปพยอมก็ได้พูดคุยกับลูกสะพ้าย

เล่าบอกว่ากำลังนั่งคุยกันอยู่ในบ้าน

เธอจะเรียกพ่อของสามีว่าพ่อปู่
มีเธอมีสามีและพ่อปู่อยู่อยู่ในทอกอะในทอกที่เขารู้กันดีเลยว่าเป็นคนติดยา
เดินเข้ามาในบ้านเธอถือปืนแก๊ปเข้ามาด้วยแล้วไปไล่ยิงพ่อปู่
แล้วก็เดินมาหาสามีเธอพร้อมกับเอามีดที่พกมาด้วยแทงเข้าไปที่ข้อมือแล้วก็ชายโครงแล้วก็หนีไป
ปมเหตุเธอว่าในทอกน่าจะหลอนยาค่ะเพราะว่าติดยาอยู่แล้วคลั่งยาแน่
แล้วก็เห็นว่ามีปัญหาส่วนตัวคือเพิ่งเลิกกับภรรยาไปได้สามเดือน
แล้วมาโบ้ยหาว่าพ่อปู่เนี่ยเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุทำให้ภรรยาต้องเลิกกับเขา

ทีนี้เราไปแจ้งข่าวให้กับลูกสาวของคนตายอะค่ะ
พอลูกสาวรู้ว่าพ่อเสียชีวิตแล้วเนี่ยเป็นลมล้มทั้งยืนเลยนะคะ
ญาติญาตินี่ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเนี่ยร่วงลงไปเลยเห็นไหมคะ
บอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงก็เลยมอบหมายให้ชุดสืบสวนภาค
นำกำลังออกไล่ล่าตัวคนก่อเหตุเลยนะคะ
แต่ทีนี้ทางใต้เนี่ยสวนยางพารามันเยอะค่ะพี่อุ๋ย
พื้นที่เกิดเหตุก็เป็นสวนยางพาราซะเยอะเป็นป่ายางอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอถึงกลางคืนเนี่ยก็จำเป็นต้องยุติการค้นหาเพราะก็กังวลเรื่องความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ด้วย
เพราะคนร้ายก็มีอาวุธติดตัวไป ที่มิ้นบอกว่าประวัติของผู้ก่อเหตุหรือในท่อคนนี้ไม่ธรรมดา
คือในท่อคนนี้ไปตรวจสอบดูอาชีพเขาเนี่ยเขาเลี้ยงไก่ชนนะคะแต่ไอ้การเลี้ยงไก่ชนนี่แค่บังหน้าค่ะ
เพื่อเอาไว้อำพรางเส้นทางการเงินเพราะจริงๆแล้วเขาคือพ่อค้ายารายใหญ่
พ่อค้ายาเสพติดที่ลักลอบขายยาบ้าอย่างต่อเนื่องรับซื้อมาจากผู้ค้าแล้วก็มาขายให้วัยรุ่นในหมู่บ้าน
เคยถูกจับดำเนินคดีมาแล้วข้อหาครอบครองยาเสพติดแล้วก็พรบอาวุธปืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คุณผู้ชมดูหน้าไว้นะคะเจอที่ไหนแจ้งตำรวจอย่างเดียวแล้วหนีให้ไกลเพราะว่าเขามีอาวุธอยู่ด้วย อ่า